นาทีสุดท้ายของเช้าสดใสแล้วในเช้าวันนี้นะ
ค่ะเหลือเวลาอีกเจ็ดนาทีแต่ว่ายังมีข่าวสารนะคะเรียกความสดใสนะคะ
พาลงใต้ไปที่ตำบลจนะนะคะจังหวัดสงขลา ใช่ครับ
เป็นการทาสีสันภายในเมืองให้สดใสมากยิ่งขึ้น
เพื่อที่จะลบความน่ากลัวแล้วก็สถานการณ์ที่มีความรุนแรงเกิดขึ้นค่ะ
นี่สีสันสดใสถูกทาไว้แบบนี้นะครับ
ค่ะก็เป็นการแต่งแต้มสีสันนะคะสวยงามแปลกตาค่ะ
ที่เกาะกลางถนนริมฟุตบาทหรือว่าแม้แต่ซุ้มต้นไม้บนถนนสายหลักที่จะเข้า
ตัวเมืองจนะจังหวัดสงขลาระยะทางนี้กว่าสองกิโลเมตรนะคะ
เป็นการแต่งเติมจะนะให้สีสันสดใสมากยิ่งขึ้น
ก็เป็นการลบภาพความรุนแรงแล้วก็บอกว่าเป็นการลบภาพเมืองที่น่ากลัว
หลังจากที่เคยตกเป็นเป้าหมายของการก่อความไม่สงบตลอด สิบสาม ปีที่ผ่านมา
ดูเกาะกลางถนนนี่สวยเลย
กระถางต้นไม้ก็มีสีสันนะคะ
เทศบาลตำบลจะนะค่ะ เกิดแนวคิดใหม่ก็เลยสร้างสีสัน ปรับสภาพภูมิทัศน์ให้น่ามองมากยิ่งขึ้นไม่น่ากลัวอย่างที่คิด
นำแม่ศรีมาทาให้เห็นเด่นชัด
ล่าสุดกลายเป็นจุดขายใหม่ของเมืองจนะไปแล้วนะคะ
ขณะนี้ค่ะใครที่ผ่านไปผ่านมาก็ต้องมองหรือว่าเก็บภาพไว้เป็นที่ระลึกค่ะ ครับ